โอ้ yeah ก็เหมือนไม่ค่อยค่าก็เหมือนไม่ดูแล
ตอบไลน์เธอก็ช้าช้าช้าไม่มีเรื่องคุย
เธอก็คงเริ่มเหนื่อย มาคบคนเรื่อยเปื่อย
ชอบทำตัวมึนก็ถึงไม่ชอบคุย
ยแต่ฉันชอบรับฟังส่งไลน์มากี่ครั้ง
ก็อ่านอ่านอ่านทุกคำ
ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิด
กลัวไปนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิด
ทำไงกันดีอะ เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม

คุย อยากจะอยู่ข้าง

ค่เธอ รักได้หรือเปล่า
ก็เหมือนไม่จริงจัง
แต่ฉันน่ะจริงใจ
พูดออกไปคำไหนไหนไหน
เชื่อได้ทุกคำ
ชัวร์แล้วจึงค่อยบอก
บอกเธอตรงตรง
แต่ฉันชอบรับฟัง

ก็อ่านอ่านอ่านทุกคำ
ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิด
กลัวไปนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิด

เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม

พูดไม่เยอะกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ
พูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ
รักได้หรือเปล่า รักได้หรือเปล่า

ฉันอยากจะทักเธอจะตายแค่ไม่แสดงออก
อยากบอกรักเธอแล้วไงแต่ไม่มีแรงบอก
แล้วต้องทำไงแค่พูดออกไปมันก็แค่เนี้ย
ถ้าทำไม่เป็นมันต้องทำไงนะเธอเข้าใจปะ
มึนเดเธอดูไม่ออกอีก
ฉันคุยไม่เก่งคนคุยไม่เป็นงั้นมาเป็นแฟนเด็ก
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย

อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่
พูดไม่เยอะกับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ

เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม

ย
อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
พูดไม่เยอะก็คนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ
พูดแค่นั้นแต่คนคนนี้จะมีแค่เธอ

พูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
อ้าวอ้าวอ้าว
Proxy.

ซี่ค่ะวันนี้โอ้โหสดใสมาก
ทำให้สตูของเราเนี่ยมีชีวิตชีวามากขึ้นเลยนะคะ

ซิงเกิลเขาดังมาก คนไม่คุยแต่สาวๆอยากคุยกับเขาทั่วประเทศค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวันนี้ทำไมมีสี่คนปกติต้องมีหกหนุ่มถูกไหม

ดีวันนี้น้องก้องกับวิกเตอร์ติดภารกิจครับ
แต่เดี๋ยวนิดนึงเรารู้ว่า เอฟ ซี อะ user รู้ชื่อกันอยู่แล้ว
ขอแนะนำตัวแบบใกล้ชิดหน่อยค่ะเริ่มกันที่น้องกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมกัน PROXIE ครับ
หล่อจัง

เย้ หล่อ

สวัสดีคร

สวัสดีค่ะเรือนขวัญฟอกซี่ค่ะ

ตอนนี้โอ้โหบอกเลยว่าดังมาก

คนไม่คุยยังไงยังไงเล่าสิ
ไม่คุย หมายถึงคอนเซปต์เพลงใช่ไหมครับ จ ใช่ค่ะ
ริงแล้วคือคนความรักเนี่ยมันมีหลายประเภทใช่ไหมครับ
แต่เราอยากจะบอกถึงโมเมนต์ของคนที่เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งครับผม
แต่ว่าต้องการจะสื่อสารเพลงนี้บอกบอกว่าเราอะอาจจะแบบเป็นคนที่ตอบแชทไม่เก่งนะ
คนที่อาจจะพูดกับเขาไม่เก่งอาจจะมีความเคอะเขินอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าเรารักเขาจริง ๆ นะครับ เราอยากจะเป็นแฟนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ

ละลายน้องกันก็คือแบบหล่อละมุน ใช่คือ
ไม่ธรรมดาจริงนะสำหรับวงน้องใหม่ที่แบบความสามารถล้นจอขนาดนี้นะคะสุดยอดจริงเลย

คนดังแห่คับเวอร์คนไม่คุยกันเยอะเลย

ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับที่ทุกคนแบบชื่นชอบผลงานพวกเรามากขนาดนี้
จริงพวกเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันแบบไปได้แบบ mass ขนาดนี้ครับ
เพราะว่าตอนก่อนนี้พวกเราก็อยู่แต่ในห้องซ้อมครับผม

งานหนึ่งแล้วเพิ่งมารู้ว่าคนชอบเพลงพวกเราเยอะมากๆ
แล้วร้องเพลงพวกเราได้ก็เลยแบบดีใจมากๆครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันแบบฟังกันเยอะๆนะครับเพราะ
เป็นเพลงที่แบบพวกเราทุกคนรวมถึงทีมงานทุกคนตั้งใจทำกันมากๆครับผม

มีความสามารถแล้วก็เห็นในชาเลนส์แว๊บนี่

เขาเรียกว่าคุณพ่อเลยได้ไหมคะ

แต่ว่าทีนี้เพลงเขาคนอื่นโคเวอร์กันเยอะมากเลย

ทำไมทำไมยังไม่โคเวอร์เพลงแบบว่าเด็กปั้นตัวเอง
เคยไปลองถามบ้างไหมคะว่าทำไมพี่ติ๊กไม่เต้นสักทีอะพี่
จริงๆพี่ติ๊กเขาเคยให้ให้ปริศนาไว้แล้วนะ
เขาบอกว่าถ้าถึง ยี่สิบ ล้านเมื่อไหร่เราจะได้เห็นพี่ติ๊กอย่างแน่นอนครับ
เชื่อว่าเร็วนี้ได้เห็นแน่นอนเพราะว่าต้องแตะยี่สิบล้านแน่
แป๊บเดียวแหละ สาม

เออนะแล้วพูดถึงพี่ติ๊กแป๊บนึง

คือ ทำไมยังพูดไม่ได้หรอ?
เมื่อกี้เขากำลังจะเลียนแบบพี่ติ๊กครับ เอาจริงเหรอ?

เด็กเขาอยู่เป็นเนอะมีแต่คำชม เดี๋ยวบอกให้ว่าอุ้ยลูกพี่ติ๊กหล่อ
งานดี ตอบดีมาก โอ้สุดยอดจริง ๆนะคะ แล้วก็ ใช่ มีหนังด้วยอืมเรื่องอะไรเอ่ยคะตามเสื้อเลยใช่ไหมคะ หล่อทุกคน นอกจากผลงานเพลง มีผลงาน
ใช่แล้วครับผม นี่ My Tempo อะเอา นี้เล่าหน่อย ใช่ครับ
สำหรับภาพยนตร์ของพวกเรานะครับ ชื่อว่า My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนครับผม
เดี๋ยวนะเล่นเป็นภาพยนตร์ My Tempo แล้วหล่อทุกคนขนาดนี้คนไหนพระเอกคะ

ใช่ครับ I ว่า I ว่าทุกคน หก คน PROXIE เอ่อเล่นด้วย ทีมนักแสดง หมดเลย
รวมถึงอ่าพ่อติ๊กของเราด้วยครับ อยู่ในภาพยนตร์ด้วยครับ อ๋อมีพี่ติ๊กด้วยอืม ค่ะ นิดนึงให้เมาส์กันเองหน่อยละกัน เมื่อกี้เมาส์พี่ติ๊กไปแล้วสมาชิกวงของเราเนี่ยใครแสบสุดบ้าง Proxie เนี่ย คนที่แสบสุดคือคนที่ ไม่ได้มาครับ ต้องคนที่ไม่มาโอ้โห เดี๋ยวนะเพราะเขาไม่มาหรือเปล่าเราโยนให้เขา วิกเตอร์ปะคะ

นะเดี๋ยวให้ชี้พร้อมกันนะวันนี้ที่มาสี่คน

ว่า เอ่อ ครับ เอ็นดู มากนะคะ ไม่แต่

องลีชอบสเปคสาวแบบไหนลูก เอ่อ

นี่เอาล่ะ พี่แจ๊กกะลีนช่วย

แต่ตาอาจจะแบบว่าเบี้ยวนิดหนึ่งเพราะว่าน้องหล่อมากจริงๆนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นคนมีคุณภาพมากจริงๆอะฝากผลงานหน่อยค่ะ ได้ครับ ก็ขอฝากซิง

แล้วก็มี ช่องทางการติดตามอื่นๆมากมายนะครับ ค่ะ

ก็เข้าโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะครับ